คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของกองขยะกองมหมา
ซึ่งชาวบ้านเขาก็กลัวเหลือเกินเรื่องมลพิษ
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะแถวนั้นมันมีคลอง
คลองทำประมงหอยนางรมด้วย
เขาบอกว่าถ้าน้ำจากกองขยะมันไหลลงดินหรือไหลลงคลอง
หอยนางรมพวกนี้มันจะตายหมดนะฮะ
ดังนั้นติดตามได้จากช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ
ไทยรัฐช่วยด้วย
กองขยะเจ้าปัญหาที่ชาวบ้านชุมชนปาดคลองบางนางรม
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันเขาเห็นแล้วไม่สบายใจ
กลัวว่าของเสียสารพิษต่างจากขยะจะซึมลงไปในดิน

ไปกระทบประมงพื้นบ้านโดยเฉพาะฟาร์มหอยนังรม
แถบนี้ส่วนมากทำประมงพื้นบ้าน
มี สี่สิบ ครัวเรือนที่เลี้ยงหอยนางรมเป็นอาชีพหลัก
ชาวบ้านบอกว่ากลัวสารปนเปื้อนจากขยะ
จะมาทำให้หอยไม่เจริญเติบโต
และอาจเป็นสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตัวหอย
ส่งผลถึงผู้บริโภค
ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นว่ากระทบอย่างไร
แต่ระยะยาวชาวบ้านบอกว่าไม่แน่
ชาวบ้านถามว่าทำไมเทศบาลเอาขยะมาทิ้งตรงนี้
ไม่เห็นบอกหรือว่ามาถามชาวบ้านสักคำ
เผลอแป๊บเดียวขยะมากองตรงนี้เต็มไปหมด
นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์
ผู้รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ลงพื้นที่มาชี้แจงกับชาวบ้าน
บอกว่าทางเทศบาลถูกยกเลิกจุดทิ้งขยะเดิม
ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
ทำให้จำเป็นต้องขอเจ้าของพื้นที่นี้
ทำพื้นที่ทิ้งขยะชั่วคราวประมาณหนึ่งเดือน
ทางเทศบาลเองมีมาตรการจัดการ
ทั้งกลิ่นและเชื้อโรคจากขยะ มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ขยะเนี่ยคือเขาเขาปิด ปิดบ่อกระทันหันนะครับปิดบ่อกระทันหันแล้วเราไม่มี เอ่อที่ที่จะเอาขยะไปไว้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราก็ โทรหาเจ้าของที่นะครับเจ้าของที่ก็อาจเจ้าของที่
อนุญาตให้เราใช้เราก็โอเคเราก็รีบที่จะเอาขยะมาไว้ตรงนี้ก่อนไม่อย่างนั้นในเมืองขยะล้นก็เกิดปัญหากับคนในเมืองใช่ไหมพี่อ่ามันก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน นายแดงแก้วชิงดวง
ประธานกลุ่มอนุรักษ์ประมงพื้นบ้าน
ผู้นำกลุ่มชาวบ้านมาร้องเรียนบอกว่า
ที่มาวันนี้ก็เพื่อปากท้องและสุขภาพ
ของพี่น้องประมงพื้นบ้านในพื้นที่

บอกจะย้ายจุดทิ้งขยะภายในสิ้นเดือนนี้

วันนี้ก็ผมก็ได้คุยทั้งท่านนายก
รองนายกและฝ่ายผู้บริหารทั้งหมดและสอทอ
ก็ตกลงกันว่าไปคนละครึ่งทาง

แต่ขอขนให้หมดภายใน